เรามาดูเรื่องของทีวีดิจิตอลอย่างเราๆกันบ้าง
มีหลายรายที่ออกมาบ่นกันแล้วล่ะ
ว่าแบกรับภาระเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ไหวนะคะแล้วก็มีข่าวว่า
ทางกสทชนั้นจะนำสำหรับใบอนุญาตนี้นะคะกลับมาประมูลใหม่หรือไม่
ทางด้านของประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
ก็ได้ออกมายืนยันแล้วค่ะว่ายังไม่มีการคุยในเรื่องนี้
พันเอกนาทีสุกลรัฐประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
และกิจการโทรทัศน์หรือกสท.
ยืนยันว่าคณะกรรมการกสทนั้นยังไม่มีแนวคิด
หรือหารือถึงการให้ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลประเภทรายการธุรกิจ
นำใบอนุญาตที่ชนะการประมูลทีวีดิจิตอลมาคืน
เพราะว่าแบกรับภาระเรื่องของต้นทุนไม่ไหวตามที่มีข่าวออกมา
เนื่องจากว่าการเปิดประมูลใบอนุญาตนั้นเป็นไปตามประกาศหลักเกณฑ์
วิธีการและเงื่อนไขการประมูลคลื่นความถี่
เพื่อให้บริการโทรทัศน์ในระบบดิจิตอลประเภทบริการธุรกิจระดับชาติ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อย่างถูกต้อง
ทางด้าน ของนาย สุภาพ คลี่ ขจาย ประธาน ชมรม พอคนดูน้อยเขาก็ไม่จ่ายโฆษณาจ่ายโฆ
ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลกล่าวว่า
เบื้องต้นนั้นยังไม่มีผู้ประกอบการรายใดเข้าไปหารือกับกสทช.
แต่หากมีการหารือก็จะต้องดูว่าเป็นรายใดหารือกับใครรวมทั้งนะคะข้อกฎหมายด้วย
ก่อนหน้านี้ค่ะฝ่ายกฎหมายของกสทชนั้นระบุว่า
ตามประกาศกสทช หากผู้ประกอบการช่องรายการ
ต้องการคืนใบอนุญาตก็สามารถทำได้
แต่ต้องชำระเงินค่าประมูลใบอนุญาตในส่วนที่เหลือทั้งหมด
แต่ในส่วนของการหารือแนวทางให้กสทช.ช่วยเหลือหลายเรื่อง
เช่นเรื่องของการเลื่อนชำระเงินค่าประมูล
การลดค่าเช่าโครงข่ายทีวีดิจิตอลนั้น
ก็ยังไม่มีข้อมูลสรุปออกมาที่ชัดเจนค่ะ